คุณผู้ชมคะหลายคนเห็นเรื่องราวนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน
แล้วตกใจรีบกลับไปดูในห้องนอนตัวเอง
ว่าเราติดแอร์ไว้หัวเตียงหรือเปล่า

ถ้าติดแอร์ที่ตำแหน่งหัวเตียงนอน
จะทำให้เกิดเชื้อราในสมอง

แต่ว่าล่าสุดนะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบแล้วนะคะ
นี่คือข่าวปลอมนี่คือข้อมูลเท็จค่ะ
คือมันมีการบอกต่อกันนะคะว่าอย่าไปติดแอร์บนหัวเตียงนะ
จะเกิดเชื้อราในสมองนะจะเนื้องอกในสมองนะอะไรต่างเยอะมากคุณผู้ชม
ทางสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงนะคะว่า
ตำแหน่งในการติดตั้งแอร์ไม่มีผลต่อการติดเชื้อราในสมอง
ไม่มีผลต่อการเกิดเนื้องอกในสมอง
ซึ่งการเกิดโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรามันมีหลากหลายชนิดนะคะ
มันมักจะเกิดจากการสัมผัสโดยตรงเช่นเกิดอุบัติเหตุ
ทางศีรษะมีเศษดินเศษพืชหรือน้ำในคลองปะปนเข้าไปตามแผล
ในบริเวณระบบประสาทส่วนกลาง
หรือมีการติดเชื้อราในบริเวณฐานกระโหลกศีรษะ

ซึ่งมักจะพบในผู้ที่เป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังจากเชื้อรา

นอกจากนี้นะคะอาจจะพบการติดเชื้อราในสมอง
ในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง
หรือกินยากดภูมิคุ้มกัน
ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อราในสมอง
จากการสูดหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราเข้าไป
แต่มักไม่ก่อโรคในผู้ที่มีสุขภาพ
หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันปกติค่ะ

ก็ไม่ได้เกิดจากตำแหน่งในการติดตั้งแอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ทำความสะอาดแอร์อย่างสม่ำเสมอ
ก็จะช่วยลดการสะสมของฝุ่นละอองและเชื้อโรคชนิดอื่น
ที่อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจได้
แล้วก็จะไปกระทบกับเรื่องอื่นนะคะ

มันก็จะมีการกระจายลมและอากาศจากแอร์
ไปทั่วตำแหน่งของห้องอยู่ดี
ถ้าห้องเราเป็นระบบปิดติดตรงไหนก็ไม่ได้ต่างมาก
อันนี้คุณหมอบอกนะมันก็กระจายทั่วอยู่ดี

ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

โอ้โหถ้าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ

สรุปคือตำแหน่งในการติดตั้งแอร์
ไม่มีผลต่อการเกิดเชื้อราในสมองหรือเนื้องอกในสมองนะคะ
ก็อย่าตกใจอย่าไปหลงเชื่อ
อย่าแชร์ต่ออย่าส่งต่อเรื่องนี้ค่ะ